ส่วนเมื่อวานี้มีการนำเสนอข่าวนะคะน้องพิมอยู่ที่จังหวัดหนองคายเป็นโรคเหงื่อเป็นเลือด
ทีนี้แม่ของน้องพิมบอกว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงเพราะว่าต้องเดินทางไปที่รักษาที่ขอนแก่น
หรือไม่ก็ต้องไปที่กรุงเทพมหานครนะคะ
เรื่องนี้สาธารณสุขน้องคายเข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ
บอกว่าหากรักษาตัวที่เดิมซึ่งก็คือที่ขอนแก่นดีอยู่แล้วไม่ต้องไปรักษาเพิ่มเติมที่ศิริราชค่ะ
นายสมปองจันทพันธ์นะคะเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขหนองคาย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดและคณะกรรมการเหล่ากาชาติ
เดินทางไปเยี่ยมเด็กหญิงพิมมาดาเทียนทองอายุ สิบสี่ ปี หรือว่าน้องพิมคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาป่วยเป็นโรคเหงื่อเป็นเลือดและลมชัก
ที่บ้านหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลค่ายบวกหวาน อำเภอเมืองหนองคาย
โดยคณะกรรมการเหล่ากาชาติก็ได้มอบถุงยางชีพเพื่อให้กำลังใจเพิ่มเติมด้วย
นายสมปองบอกว่าสำนักงานสาธารณสุขหนองคาย
มอบหมายให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ายบกหวาน
เข้าไปดูแลในเบื้องต้นอย่างใกล้ชิด
และได้จัดให้มีทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็จะทำให้ผลในการรักษานั้นดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ได้ประสานกับแพทย์ที่โรงพยาบาลหนองคาย
ให้การสนับสนุนเรื่องการรักษาเนื่องจากเด็กที่ป่วย
ต้องไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
ซึ่งทุกครั้งที่ไปถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของคุณแม่
ในการเดินทางไปรักษาเป็นค่าใช้จ่ายยาเป็นค่าใช้จ่ายแพทย์
ทางโรงพยาบาลก็จะสนับสนุนได้ในระยะหนึ่ง
และแพทย์ที่โรงพยาบาลหนองคายก็จะได้เข้ามาดูแลรักษา
ให้อย่างต่อเนื่องเพิ่มเติมด้วย
เพื่อที่จะดูประสิทธิภาพและกำกับผลในการรักษาค่ะ
การดังกล่าวนี้เป็นอาการของเส้นเลือดฝอยตีบ

ซึ่งปีกลายนี้ก็มีข่าวทางสื่อสารมวลชนที่จังหวัดพระนคร
ศรีอยุธยา มีอาการของเด็กที่มีอาการเดียวกันนี่นะครับ
ทางเราเนี่ยจริงๆแล้วก็มีรายงานผลทางการวิจัย

อาการดังกล่าวนี้จะเป็นในกลุ่มของเด็กหญิงเป็นส่วนใหญ่
อย่างที่ทางสื่อสารมวลชนได้ นำเสนอข่าวไป
แล้วก็จะเป็นในช่วงของการเด็กก่อนที่จะมีรอบเดือน
หรือว่าหลังจากมีรอบเดือนประมาณ สองถึงสาม ปี นะครับ
แล้วโรคดังกล่าวนี้เป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้
ส่วนการที่จะต้องส่งตัวน้องพิมไปรักษาที่ศิริราชหรือไม่นั้นนะคะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับวิกฤตของโรค
หากพบว่าวิกฤตอาการของโรคทิ้งระยะห่างออกไปเรื่อย
จากการที่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ขอนแก่น
แสดงว่าอาการรักษาได้ผลนะคะ
ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปรับการรักษาที่สิริราชต่อไปนะคะ
ซึ่งคุณแม่ของน้องพิมได้ขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็อยากจะให้ลูกสาวหายดีเป็นปกติ
เพราะว่าอยากให้ลูกถูกมองว่าเป็นตัว
ไม่อยากให้ลูกนั้นถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดนะคะขณะ
ยอดเงินบริจาคตอนนี้ตามบัญชีนี้นะคะ
ตอนนี้ณจนถึงวันนี้ สามแสนสองหมื่นสองพัน บาท
ใครที่อยากจะบริจาคก็บริจาคเพิ่มเติมได้นะคะ
ธนาคารกรุงไทยค่ะชื่อบัญชีนางนิพาพรเทียนทองค่ะ ครับ